ต่อกันที่เรื่องราวของแมลงปีกแข็งไปบุกที่วัดที่เพชรบูร

เล่นเอาพระเจ้าอยู่กันแทบไม่ได้เลย

โอ้ยคันหูเลยครับคุณผู้ชม
นี่ฮะเจ้าแมลงปีกแข็งสีดำดูแล้วโอ้สยองเยอะแยะมากเลย

พัชรานุสิตท่านเจ้าอาวาสวัดวังไสทองวนามราม
มันมาฮะบุกเข้าไปในกุฏิของท่านเจ้าอาวาส
ไม่อันเป็นธรรมกิจของสงฆ์จำวัดก็ไม่ได้
เดือดร้อนมากเลยเพราะว่าแมลงพวกนี้นะกลิ่นมันเหม็นมาก

หน่อยแล้วไปยึดเนี่ยห้องนงห้องน้ำท่านห้องนอนท่านห้องเก็บของ

ฝ้าเพดานไม่เว้นแต่องค์พระประธาน

ชาวบ้านมาช่วยอัตมาทีเถอะอัตมาอยู่ไม่ได้นะครับกว่าจะกวาดกว่าจะฉีดพ่นยาฆ่าแมลงชาวบ้านก็อึ้งกันไปตามตามกันคือชาวบ้านบอกว่าเจออาถรรพ์เพราะอะไร
รถอีโก้งที่ใช้พ่นยาเนี่ยสตาร์ทไม่ติด
คล้ายรถไถนี่แหละเขาเชื่อมต่อข้างหลัง
เขาเรียกรถอีโก้งนะฮะเขาสตาร์ทไม่ติดทุก
หมุนกันอยู่เป็นสิบสิบครั้งนะฮะ
สุดท้ายต้องขอให้มัคคทายกทำพิธีขอขมาเจ้าที่ เจ้าทาง เชื่อไหมทำพิธีเสร็จปุ๊บ หมุนทีเดียวติดเลย มันก็เรื่องแบบอธิบายไม่ได้อะ เออ ไปทำพิธีแป๊บเดียวเอาติดเลยงงชาวบ้านบอกว่าโอ้โหบอกเจ้า ที่เจ้าทาง โอ้โห เหลือเชื่อนะ คะ ค่ะ
เป็นอย่างนี้ล่ะเจ้าที่แรงมากนะ
ก็บอกท่านเจ้าอาวาสฮะไหนเจ้าที่แรงขนาดนี้

ทุกคนที่เอาไปฆ่าแมลงเมื่อกี้ก็เอามาซื้อลอตเตอรี่
นี่จะบอกว่า one stop service มากเลยนะ
รู้งานมากเลยครับพ่อค้าลอตเตอรี่นะฮะ
เอาเป็นว่าไล่แมลงปีกแข็งเสร็จสับปุ๊บก็มาซื้อลอตเตอรี่เลขเลขวัดเก้าหก